นี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ยังคงทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีรักษาการก็ดูอารมณ์ดี ใช่พี่อุ๋ยคือนัก ข่าวบอกว่าช่วงหลังๆดูพลเอกประยุทธ์อารมณ์ดี เอาละฮะ ครับ

นู่นกัญญาปลายกันยานู่นละมั้งนะคะแต่นักข่าวก็ถามเพิ่ม
ถามเพิ่มเผื่อจะมีเฮือกที่สามแต่ไม่มีค่ะไม่มี อันนี้

ถ้าจะมีเครื่องที่สาม ถามเพิ่มในลักษณะที่ว่า
พลเอกประยุทธ์บอกว่าเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ก่อนค่ะ
ยังไงก็ต้องประชุมรักษาการไปก่อนนะฮะ ใช่ค่ะ

หลังจากที่มีกระแสข่าวเรื่องคอรมออะไรเยอะแยะต่างมากมาย
โผรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างเนี่ยนะฮะ
วันนี้มีประชุมคอรมอนะครับ

จุบันก็ทำหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
หัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
เสียงสอสอที่ไปร่วมกับเพื่อไทยเนี่ย
ได้โคต้าว่าการมาสี่กระทรวง ช่วยว่าการอีกสี่กระทรวง
วันนี้นักข่าวก็เลยถามคุณอนุทินบอกอุ๊ยคุณอนุทิน
นี่มีข่าวว่าจะไปนั่งมธหนึ่งเลยเหรอ ค่ะ
เขาจะเรียกสั้นรหัสเรียกขานทางวิทยุคือมธหนึ่ง
ก็คือมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
มธหนึ่ง ถ้าเกิดช่วยก็จะมธสองอะไรก็ว่าไป
เดี๋ยวคุณอนุทินว่ายังไงนะฮะตำแหน่งรัฐมนตรีตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมลองฟังนะฮะ แต่กระแสข่าวนี้ค่อนข้างชัดเจนใช่ไหมครับค่อนข้างชัดเจนใช่ไหมครับกระแสข่าวที่บอกท่านจะเป็นมทหนึ่งครับ มทมท บอกไปวอทอไปอะไรไปนู่นเลย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อ